ตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
เพราะว่ามีคำเตือนเรื่องของพายุลูกที่๒
ที่กำลังจะเข้าบ้านเราอีกแล้วนะฮะ
จริงแล้วพายุลูกนี้อาจจะเข้าบ้านเราสัปดาห์นี้

มันเลยจะมาบ้านเราสัปดาห์หน้า
แต่ทีนี้ต้องระวังน้ำในเขื่อนต่างที่ตอนนี้กำลังมีการระบายนะครับ

มันก็ต้องไล่เลียงลงมาถึงภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ภาคกลางตอนบนแล้วก็เข้ากรุงเทพมหานคร
มีคำเตือนในพื้นที่ภาคกลาง
พื้นที่ของรุ่มน้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ

โดยทางด้านของนายศักดิ์ชัยบุญมาบรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มีระดับสูงขึ้น
ผลจากน้ำเหนือที่มันไหลผ่านลงมานะครับ
แต่การสำรวจตรวจสอบพบว่า
ยังไม่อยู่ในระดับวิกฤตที่จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
คือแม่น้ำเจ้าพญายังสามารถที่จะรองรับน้ำเหนือที่ไหลลงมาได้
และวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
จะมีน้ำทะเลหนุนสูง
แต่ยังสามารถรับมือได้คุณ

ฝนน้ำฝนละหนึ่งปัจจัยหนึ่ง

หนุนคือน้ำทะเลหนุนปัจจัยที่๓
ที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลาง

แล้วก็น้ำเหนือค่อยไหลลงมาค่อยระบายลงมา
แต่น้ำหนุนมันยังไม่หนุนสูงนะครับ

ก็มีการสั่งการให้มีการเสริมกระสอบทรายสูงขึ้นในระดับสามเมตร
จากเดิมที่อยู่ สองถึงสองจุดห้า เมตร
ตามตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเกือบทุกจุดแล้ว
บอกว่าเริ่มอุดกันไว้แล้วนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องของพายุกันบ้างนะครับ

ได้รายงานว่าระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้คือสัปดาห์นี้

ความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้
มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ
และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะไหลำนะครับ
แล้วก็ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
คือรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรเนี่ย

บอกว่าได้รับรายงานในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ว่าวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม
อาจจะมีพายุลูกใหม่เข้าสู่ประเทศไทย
กำชับกรมอุตุนิยมวิทยาให้จับตาให้เฝ้าระวัง
และเตรียมที่จะแจ้งเตือนภัยให้แก่ประชาชน

ว่าเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ย
มันจะแปรสภาพมันจะทวีความรุนแรง

แต่ตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พายุนะคุณนะ

มันจะเข้าบ้านเราวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมถึง สิบสาม ตุลาคม
เป็นพายุหมายเลขสิบเจ็ดของปีนี้

ฮ่องกงเป็นคนตั้งให้ตั้งชื่อนี้ให้
เจ้าไลออนร็อกหินสิงโตเหรอ
มันกำลังจะถล่มบ้านเราแล้วนะฮะ
ตุลาถึงสิบสามตุลาคมนะครับ
ก็เตือนเลยนครพนมบึงกาลอุดรธานี

ตอนแรกมันจะมา เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมใช่ไหม
แต่มันอ้อมขึ้นไปเหนือที่เกาะไหลำก่อน
ก่อนจะลงมาที่เวียดนามและถึงจะเข้าอีสานบ้านเรานะครับ
ก็อาจจะเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำลำเปล่า
เขื่อนอุบลรัฐเขาถึงต้องมีการเร่งระบายน้ำ
จากสองเขื่อนนี้และพายุตัวนี้นะฮะ

มันจะส่งผลไปถึงภาคเหนือ

ไปเติมน้ำในเขื่อนสิริกิจด้วย
แล้วเขาบอกลูกที่สิบแปดของปีนี้
ใกล้ฟิลิปปินส์ก่อตัวแล้วนะ

หรือว่ากอนชทีนี้มีการแจ้งเตือน

ในลำน้ำชีล้นตลิ่ง
จำได้ไหมฮะน้ำในลำน้ำชีเนี่ย

ทีนี้ฮะชัยภูมิเป็นอีสานตอนบนใช่ไหม

กรสินร้อยเอ็ดนะฮะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เตือนกันเลยนะฮะสำหรับ หก จังหวัดนี้นะครับ
มหาสารคามกาฬสินร้อยเอ็ดยะโสธรศรีสะเกษขอนแก่น ยี่สิบแปด อำเภอของพื้นที่
อาจจะเจอน้ำที่ล้นมาจากแม่น้ำชีด้วยนะฮะ ค่ะ
เรื่องสถานการณ์น้ำอย่างน้ำในแม่น้ำสแก่กรังที่อุทัยธานีเนี่ยนะคะ
คือก็มีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาหนุนเข้ามา
ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มวิกฤตแล้วค่ะ
เพราะน้ำมันเริ่มท่วมสูงอย่างโบราณสถานต่าง

คือน้ำมันเข้าไปท่วมสูงประมาณเมตรนึงนะ
ตอนนี้ผลกระทบเริ่มมาจริงแล้วนะคะ
โดยน้ำในแม่น้ำสแก่กรังตอนนี้วิกฤตค่ะ

ยังเกินกว่า สองพันหกร้อย ลูกบาทเมตรนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้มีน้ำหนุนเข้าแม่น้ำสแก่กรัง
ลงสู่ท้ายเขื่อนเข้ามาสมทบในแม่น้ำสแก่กรังอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดวันนี้ค่ะดูสิน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยมันไหลบ่ามาจากแม่น้ำสแก่กรังนะคะ
แล้วก็ท่วมโบราณสถานที่วัดอุโบสถารามหรือว่าวัดโบสถ์
อย่างมนตบแปดเหลี่ยมท่าเทียบเรือโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรห้า
ถูกน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลยนะคะ และระดับน้ำที่คุณผู้ชมเห็นสูงขึ้นแบบนี้
แล้วมันก็ไหลเชี่ยวด้วยวัดเองเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมการต้องป้องกัน
ต้องชักรากแพชักลากแพโบดน้ำที่สร้างในสมัยรห้าเนี่ยเข้าฝั่ง
แล้วก็ยึดป้องกันความเสียหายรวมถึงเรือนแพร่ที่เป็นที่อาศัยของชาวแพร่
ชุมชนชาวแพร่เนี่ยนะคะก็ต้องชักลากเข้าฝั่งให้มากที่สุดด้วย
เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายแล้วบ้านเรือนของชาวบ้าน
ที่อยู่ติดริมตลิ่งตลอดแนวฝั่งของวัดโบสถ์เนี่ยนะคะ
ก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าถูกน้ำท่วมสูงเป็นเมตรเลย
ชาวบ้านที่เขามีบ้าน๒ชั้นนะของข้างล่างเขาก็ต้องขนขึ้นชั้น๒
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนชั้นสองอะนะคะอันนี้คือที่อุทัยธานีนั่นเองนะคะ
ทีนี้ไปต่อกันค่ะที่อ่างทองอ่างทองเนี่ยเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
พนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญาที่หมู่สามตำบลจระเข้ร้อง
ที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองเนี่ยดูสิคุณผู้ชมมากันแบบดึกเลยนะ
กระแสน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยไหลพนังกั้นน้ำมันมันออกมาจากพนังกั้นน้ำ
แล้วก็เข้าบ้านเรือนชาวบ้านในหมู่สามนายโสพลงามรุ่งโรจน์กำนันตำบลจระเข้ร้องเนี่ยนะคะ
บอกว่ากระแสน้ำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วมันก็เกิดเป็นน้ำผุดเข้าตามแนวพนังกั้นหลายจุดเลยค่ะ
อย่างที่เทศบาลตำบลชายโยเขาก็มีการตอกเสาเข็มไม้ซ่อมแซม
แล้วก็เอากระสอบทรายพยายามอุดพวกรอยเห็นไหมรอยที่น้ำมันเข้ามาแบบนี้
แต่ว่าแรงน้ำมันมาแรงค่ะต้านไม่ไหวจริงประกอบกับถนน
มีถนนซุดถนนยุบน้ำก็ทะลุเข้ามาในตัวหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาที่ไหลผ่านจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ
ปริมาณเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง
ก็มีกระแสน้ำไหลผ่าน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เหลืออีกไม่ถึงสี่สิบเซนนะคุณผู้ชมน้ำเนี่ยจะล้นพนังกั้นแล้ว
แล้วตอนนี้ค่ะวิกฤตเหลือไม่ถึงสิบเซนก็มีในบางจุดด้วยนะคะ
นี่คือสถานการณ์ที่อ่างทองล่าสุดนะคะจากอ่างทองค่ะ
ขยบมาที่ปฐุมธานีกันหน่อยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ทำมาเป็นสะพานเห็นไหมที่คุณผู้ชมเห็นเขาเดินเดินกันเนี่ย
เป็นนั่งร้านนะคะซึ่งให้เป็นสะพานในการเดินจากภายในวัดเนี่ยออกมาถึงถนน
เพื่อให้ทั้งพระทั้งชาวบ้านเนี่ยได้เข้าออกในวัด เวลาที่มีศาสนกิจมีพิธีทางศาสนา ก็จะได้ใช้สะพานตรงนี้
ส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่รอบบริเวณวัดเนี่ยก็โดนน้ำเข้าท่วมนานกว่าสองอาทิตย์แล้วค่ะ
บางบ้านถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรชาวบ้านเขาก็ยากลำบากแหละในการเดินทางเข้าออกบ้าน
นอกจากนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็บอกว่าใช้ชีวิตอย่างลำบากแล้วไม่พอ
เลี้ยงต่างที่เลี้ยงไว้ควายที่เลี้ยงไว้ก็ต้องเอาควายหนีน้ำมาผูกไว้ ข้างวัด ครับ
น้ำก็ขึ้นสูงอีกจุดที่ผูควายน้ำก็ท่วมอีกค่ะ
ควายเนี่ยลอยคออยู่ในน้ำคือเจ้าของควายเขาก็เป็นห่วง
แต่ดูสิเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนแล้วจริงเพราะน้ำมันท่วมสูงเหลือเกิน
มันก็ต้องแช่น้ำอยู่ ใช่ค่ะ